คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปที่หออัครศิลปินค่ะได้มีการจัดนิทรรศการ
มหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นศิลปะหลากหลายแขนงเลยนะคะ เพื่อให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพของพระองค์ค่ะ
เพื่อเป็นการน้อมแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และเปิดโอกาสให้ประสบกนิกรชาวไทย ได้สัมผัสถึงพระอัจฉริยภาพด้านศิลปะของพระองค์อย่างใกล้ชิด หออัครศิลปินจึงได้จัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ อัครศิลปินเหนือเกล้า แสดงผลง
หัตถ์จำลองของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทั้ง เก้า แขนง ได้แก่ ดุริยางคศิลป์ วรรณศิลป์ วาทศิลป์ สถาปัตยศิลป์ หัตถศิลป์ งานออกแบบฝีพระหัตถ์ ประติมากรรม ภาพถ่ายและจิตรกรรม
อย่างเรือใบซุปเปอร์มดจำลองที่เห็นอยู่นี้นะคะคุณผู้ชมคะ
คือผลงานที่แสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพด้านหัตถศิลป์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ทรงออกแบบและทรงสร้างด้วยพระองค์เอง
หรือพระอัจฉริยภาพด้านวาทศิลป์กับการจัดแสดงคุณธรรมตามพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
หนึ่งในนั้นคือพระปฐมบรมราชองค์การเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม
เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
ขณะที่ผลงานพระอัจฉริยภาพทางด้านจิตรกรรมที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ทรงสร้างสรรค์จิตรกรรมฝีพระหัตถ์ไว้จำนวนนับร้อยชิ้น
ในนิทัศกาลอัครศิลปินเหนือกล้าวนี้
ก็ได้มีการอัญเชิญสำเนาภาพจิตรกรรมฝีพระหัตถ์ส่วนหนึ่งมาจัดแสดง
รวมถึงภาพจิตรกรรมฝีพระหัตถ์ต้นฉบับที่เป็นแนวแอบสแตรก
นามธรรมจำนวนสี่องค์ด้วยค่ะ
ที่เราเนี่ยมีภาพจิตรกรรมฝีพระหัตถ์อยู่ทั้งสิ้นนะครับสามสิบเจ็ดภาพ โดยแบ่งเป็นสองกลุ่ม
กลุ่มแรกก็คือเป็นผลงานภาพวาดจิตกรรมฝีพระหัตถ์ต้นฉบับ
ก็คือก็คือของจริงนี่แหละครับจำนวนสี่องค์นะครับ
ส่วนทั้งหมดที่เหลือนั้นก็จะเป็นเป็นภาพจิตกรรมฝีพระหัตถ์สำเนาจากต้นฉบับ

นอกจากที่จะเป็นงานจิตกรรมแล้วก็ยังเป็นงานภาพถ่ายฝีพระหัสด้วยนะครับ
ก็มีอยู่ประมาณสี่สิบกว่าองค์ได้ที่นี่นะครับ
แล้วก็มีแบบเรือจำลองซุปเปอร์มดในเรื่องของหัตถสินนั่นเอง
โดยผ่านผลงานของท่านได้แรงบันดาลใจ
ในสิ่งที่ในหลวงท่านทำไว้นะครับแล้วก็
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระชายภาพของในหลวง
ในด้านต่างๆในเรื่องเรื่องของศิลปะนะครับ
สำหรับนิทรรศการอัครศิลปินเหนือเกล้า

ด้านศิลปะของในหลวงราชการที่ เก้า อย่างใกล้ชิด
ปีนี้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ